มาติดตามอีกหนึ่งคู่หวานค่ะสำหรับโกติอารัมบอย
อย่างที่บอกกันไปว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โห
ปัญหาความรักของเขานี่เยอะมากเพราะมีการคบซ้อนถึงสี่คน
แต่ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมภาพสวีทหวานกับน้องกวางมีมาให้ได้เห็น
เพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยออกมาเชียร์ให้คู่นี้เนี่ย
รีบวิวากันเร็วนี่คู่นี้เขาพากันไปเที่ยวถึงญี่ปุ่นเลยนะคะ
เป็นการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่หวานอีกหนึ่งคู่
ส่วนอีกคู่นึงค่ะฮั่นจียอนคู่นี้เนี่ยเขาไปต่างประเทศบ่อย
ปีนี้ก็เลยขออยู่ที่เมืองไทยไปรับลมเย็นเย็นอยู่ที่หาดพัทยาเนี่ย
แล้วก็มีภาพหวานให้แฟนได้ดูได้ติดตามกัน
รวมไปถึงแคปชั่นของหนุ่มฮั่นที่ไม่น้อยหน้าเลยนะคะ
เขาบอกว่าไม่ค่อยได้แสดงออกแต่คิดอยู่ตลอดว่าจะดูแลให้ดีที่สุดจ้า
พี่ฮันบอกเอาไว้แบบนี้นะคะโหมดจะหวานก็มีโหมดจะแซ่บก็ไม่พร่อง
มาดูสาวจียอนเขาอวดผิวขาวในชุดบิกินี่กันหน่อยนะคะ
บอกเลยว่าใครไปแถวนั้นเนี่ยแสบตา
เพราะผิวจียอนเนี่ยรู้กันดีอยู่แล้วว่าขาวโอโม่ขาวออร่าขนาดไหนนะคะ
แต่ก็ไม่วายนี่ชีโพสต์เอาไว้ด้วยนะคะ
บอกว่าแฟนหนูดุจะเม้นอะไรก็คิดดีหน่อยนะคะพี่ค่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่จียอนเขาฝากเอาไว้ ค่ะ คนหุ่น

เป็นความรักน่ารักของสองคู่ที่น้องพลอยเอามาฝากในวันนี้นะคะวันนี้ขอบคุณ